ค่ะจะพาไปดูการสัมภาษณ์แบบใหม่แบบสับแบบทุลักทุเลไปเลยแม่ เลย ทุลักทุเลเลยเหรอ
ของลูกทุ่งสาวนะคะนี่เลยคุณเปาเปาวลีแล้วก็พี่แจ๊กกะรีนแห่งบันเทิงไทยรัฐของเรา
เหตุมันเกิดในงานแถลงอัลบั้มถนนคนเพลินค่ะ
ที่มีศิลปินลูกทุ่งมาขึ้นเวทีมากมาย

บอกเลยว่าคลายมือออกไมค์เนี่ยไมค์เปียกไปเลย
หลังเสร็จงานพี่แจ๊กกะรีนก็คว้าน้องเปล่าค่ะมาสัมภาษณ์
ตอนแรกโอ้ก็จับมือน้องเปล่าบอกเลยเย็นเฉียบเอ้ยเหมือนเข้าห้องเย็นมา
น้องเปล่าเล่าให้ฟังพี่แจ๊กกะลีน
หนูเนี่ยตื่นเต้นมากเลยหนูกินข้าวไม่ลง
แต่พอเสร็จงานน้องเปล่าเนี่ยหิวมากก็เลยท้องร้องคุณผู้ชม

ด้วยความที่สถานที่เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดไง
ก็มีแบบศิลปินลูกทุ่งเดินผ่านไปผ่านมา

เดี๋ยวไม่ไหว้เขาไม่รับไหว้เขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าหยิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้ย แม่เออ
ผู้ชมค่ะพอดีงานนี้ศิลปินก็เลย
ต้องสู้ชีวิต นักข่าวก็สู้ชีวิตเหมือนกันอ้าวคนจะคุยทุกคนสู้ชีวิตหมดเลยอาการมันเป็นยังไงไปดูค่ะ ต่อได้เอาไป พี่ต่ายสวัสดีค่ะ เอาครูเต้ยไปให้ครูเต้ยไป รอเถอะเนาะโอ้ย วันนี้แบบอันนี้ลำเพลินมาคะที่หล่อ
ตุลาได้ฟังค่ะชื่อเพลงว่าหลงรักซะตั้งนาน

มันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องจากพ่อเนื้อทองด้วยนะ
มันเกี่ยวกับสายมูอะไรอย่างนี้อีก ได้เลย ตอนนี้ให้น้องเปาไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวนะไปยืนผิดองศาผิดที่ผิดทางหรือเปล่า
ประเด็นคือยืนผิดที่ไปยืนตรงบันไดกลายเป็นแบบว่าสตาฟเวทีท่านหนึ่งเออนะคะเหมือนพิธีกรคู่กับแจ๊กกะลีน